คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวชีวิตรันทศแล้วกัน
ต้องพูดแบบนี้ชีวิตคนเรามันเลือกไม่ได้นะคะ
ล่าสุดนะคะไปเจอเรื่องราวของตลกชื่อดังนะคะ

ตลกท่านนี้นะคะก็เคยร่วมผลงานกับหลายคนค่ะ

คนนี้แหละค่ะที่ใส่แว่นเนี่ยคุณผู้ชม
ตู่ตาหวานนะคะมีชื่อจริงว่าตู่ทงชัยค่ะ

น้ำตาเลยนะคะบอกว่าชีวิตตอนนี้ตกยากค่ะ

เพราะว่าโควิดมาสามปีที่ผ่านมาไม่มีเงินเลยสักบาทนะคะ
พอจะพอลืมตาอ้าปากได้ปรากฏว่าเกิดอะไรรู้ไหมคะ
ภรรยาคุณผู้ชมมันเกิดเรื่องเหลือเชื่อจริง
คือไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะป้องกันโควิดเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะคะ
ปรากฏว่าพอฉีดเสร็จปุ๊บปวดหัวอย่างรุนแรงเป็นไมเกณฑ์ค่ะ
สักพักนะคะก็ผมล่วงเนี่ยค่ะ
ก็คือสภาพข้างที่นั่งอยู่ข้างพี่ตู่เนี่ยคือภรรยา
แล้วก็มีแผลตามตัวเต็มไปหมดค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะไปตรวจเช็คดีค่ะ
มีเนื้องอกในสมองหนักกว่านั้นเป็นมะเร็งสมองค่ะ
หนักมากถึงขั้นที่หมอบอกว่าผ่าตัดไม่ได้นะคะ
เพราะว่าจุดนั้นมันสุ่มเสี่ยงมากผ่าตัดแล้วตายทันที
ทำยังไงทีนี้ก็ต้องรักษากันไปคุณผู้ชม

ท้ายที่สุดเลยเกิดเรื่องเศร้ามาก
เมื่อวันเมื่อเมื่อช่วงสี่โมงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ภรรยาพี่ตู่เสียชีวิตที่โรงพยาบาลตามภาพที่เห็นนะคะ
คือพี่ตู่ก็ดูดูเมียอยู่นี่แหละค่ะ
คือตายตายไปตายไปคามือตายไปพร้อมกับอกเลยเนี่ยค่ะ

โดยเมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีพิธีสวดอภิษฐรรมศพภรรยานะคะ
ที่วัดใหม่ประดิษฐารามอำเภอนครชัยศรีค่ะ
ก็มีตลกชื่อดังเนี่ยแวะเวียนไปแบบไว้อะไรคุณผู้ชม
ตู่ฝากบอกมันผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าถ้าใครดูอยู่ใครที่เคยโอนเงินมา
บอกว่าตอนนี้มีในบัญชีสี่ห้าหมื่น
ทักแกไปได้นะแกจะโอนเงินให้หมดเลย
เพราะว่าแกบอกว่าค่ารักษาก็โรงพยาบาลจัดการให้แล้ว

แกบอกว่าถ้าอยากจะซัพพอร์ตแกจ้างงานได้นะคะ
รวมไปถึงติดตามเพลงแกได้นะคะ

เป็นเพลงที่แกแบบตั้งใจมากจริงคือ

อืม ค่ะ อืม ผมอยู่ ใน YouTube ชื่อเพลงกระเจียวเดินห้าอยากให้ไป
คนเดียวแล้วทีนี้ผมได้เงินมาผมก็จะเอาไปช่วยเหลือคนแก่ติดเตียง คือพี่ตู่บอกว่าคือแบบแกจะเอาเงินที่แกมีน่ะที่ได้ไปช่วยคนแก่ติดเตียงอีกนะ

วัคซีนนะคะแบบป้องกันโควิดคือพี่ตู่บอกว่าแกไม่ติดใจเรื่องนั้นนะ
แกคิดว่าทุกคนทำหน้าที่อยู่แล้วอาจจะเป็น พูดตรงโทษดวง ชะตาแหละ ผมไม่ เคยเห็น เด็กๆ
เพราะว่าภรรยาก็อยู่กันมาดีแล้วก็ชอบแบบปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมะ
คือเมื่อวานสัมภาษณ์เสร็จนะคะก็โอนตังค์ช่วยงานงานศพเลยเพราะว่า
สงสารพี่แกมากจริงโอ้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ
ไม่ใช่แค่พี่ตู่ตาหวานนะคะ สู้ๆนะคะ เออนะอะแจ๊กกะลีนเออเล่าข่าวไปก็น้ำตาคลอไป